ต่อที่เรื่องของอนาคตของร้านที่ขายของเป็นเครื่องเส้นไหว้ช่วงของตรุษจีน

นิยมไปซื้อของตามห้างค้าปลีกซะมากกว่า

รวมทั้งตอนนี้ก็มีการจัดโปรโมชั่นลดราคาต่างมากมาย
ทำให้ตอนนี้พฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไป
ติดตามเรื่องนี้จากบรรยายงานของคุณพัฒน์สุริยโชธครับ
เครื่องเส้นไหว้ตรุษจีนที่ถูกจัดนำมาเป็นเซต
ให้ผู้ซื้อได้เลือกสรรในห้างค้าปลีก
กำลังได้รับความนิยมมากขึ้น
จากคนไทยเชื้อสายจีนรุ่นใหม่
เพราะสะดวกสบายราคาไม่แพง
มาที่เดียวได้ครบทุกอย่าง
ปัจจุบันผู้คนก็หันมาเลือกซื้อชุดไหว้
ในห้างสรรพสินค้าหรือซูเปอร์มาร์เก็ตกันมากขึ้นครับ
พอได้มีการจัดแพ็คเกจเป็นชุดต่างครับ

ในการนำไปไหว้ในเทศกาลตรุษจีนครั้งนี้ครับ

ที่เราไปเดินซื้อหาตามท้องตลาดเอง
เพราะโดยปกติแล้วมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากอยู่แล้ว
สู้ว่าแบบว่ามาที่จัดชุดไว้ให้เราแล้ว
เราสามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยครับ
ด้วยคุณภาพอะค่ะแล้วก็ความสวยของผลไม้ค่ะ
ก็ขึ้นห้างก็น่าจะดีกว่าตลาด
คุณภาพจากตลาดก็ต่างกันบางทีอย่างนี้ค่ะ
เหมือนเขาก็คัดมาให้เราในระดับหนึ่งแล้ว

แต่ว่าในตลาดบางเจ้าก็ไม่สามารถให้เราเลือกได้ค่ะ

มาให้ตรงความต้องการของลูกค้าแล้ว

ก็ยังช่วยกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายมากขึ้น

อารมณ์ให้ลูกค้าอยากจะจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น
ในช่วงตุดจีนเรามีการแจกทอง
ส่วนร้านขายเครื่องเส้นไหว้ในเยาวราช

แต่ส่วนใหญ่ยังเป็นกลุ่มคนรุ่นเก่า

นิยมเลือกซื้อของมาจัดชุดเอง

เน้นเตรียมของให้ครบในการประกอบพิธีกรรม

เราอยากไหว้ปกติอยู่แล้ว
ถ้าเราดูเราก็ลดลอย
แต่ส่วนมากก็ซื้อปกติมากกว่าไง

ก็ไม่ได้สนใจว่าเออมันจะแพงหรือไม่แพงไง

คือบางทีซื้อไปเราก็ไม่รู้อีก

เนื่องจากปีหนึ่งมีเพียงครั้งเดียว
ผู้ซื้อส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำ
แต่ก็ยอมรับราคาแพงกว่าที่ห้าง

ห้างไม่เคยเข้า แล้วราคาราคา
ราคามันก็ในห้างก็ถูก
ศูนย์วิจัยกษิกรไทยประเมินว่า
ในอนาคตธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเครื่องเส้นไหว้
เยาวราชอาจถูกลดบทบาทลง

กับพฤติกรรมคนรุ่นใหม่เหมือนห้างค้าปลีก
เพราะนับวันกลุ่มลูกค้ารุ่นเก่าสูงวัย
สนใจสืบทอดประเพณีอย่างเคร่งครัด
จะค่อยทยอยหายไปจากตลาด